จากเรื่องบนท้องถนนค่ะไปดูเรื่องกันของวัยรุ่น
เขาบอกว่าเขาทวงเงินค่าบุหรี่ไฟฟ้ากันทวงกันไปยังไงไม่รู้อีท่าไหน
มันเป็นเรื่องกันขนาดนี้จนมีคนตายหนึ่งเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้ค่ะตำรวจเนี่ยก็เลยไปตรวจสอบ
ตำรวจภูธรกำแพงเพชรค่ะลงพื้นที่ไปพร้อมแพทย์เจ้าที่พิสูจน์หลักฐาน
หลังจากพบว่ามีคนถูกยิงนะคะอยู่ที่ถนนป่าไผ่ซอยหนึ่ง
ที่ตำบลนครชุมค่ะที่อำเภอเมืองกำแพงเพชร
ไปถึงพบศพค่ะของนายอภิรักษ์ค่ะอายุสิบเก้าปี
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนไทยประดิษฐ์เข้าที่บริเวณศีรษะ
กระสุนเนี่ยเข้าหางคิ้วขวาทะลุหางคิ้วซ้ายนะคะ เขานอนหงายจมกองเลือดอยู่ตรงนั้น
แล้วเจ้าหน้าที่บอกว่ายังเจอปลอกกระสุนขนาดจุดสามแปดตกห่างจากศพประมาณหนึ่งเมตรด้วย
มีปืนไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอกเห็นบอกว่าน่าจะเป็นของผู้ตายด้วยปืน
ปืนลำนี้นะคะแล้วก็ปืนเนี่ยสภาพขึ้นลำพร้อมยิง
ตำรวจบอกว่าเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานเพื่อนของคนตายว่ายังไง
ในนัทค่ะเล่าว่าตัวอภิรักษ์คนตายเนี่ย
นั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์มากับตัวเขานี่แหละมาทำไมแถวนี้
มาถึงจุดเกิดเหตุจังหวะที่เขาบอกว่าเขาเห็นว่ามีคนจอดรถมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างทาง
แต่ไม่รู้นะว่ามากันกี่คน
เขาก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านตรงจุดนั้น
แต่ก็แอบแปลกใจแล้วแหละว่าจุดมืดแบบนี้
ทำไมมีมอเตอร์ไซค์มาจอดข้างทาง

กลายเป็นมีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด

ไปฆ่าชีวิตนายอภิรักษ์เพราะโดนเข้าไปที่ทางด้านของนายอภิรักษ์คนตาย
ตอนนั้นเขาบอกเขาพยายามประคองร่างเพื่อนเขาเอาไว้นะ
แล้วก็เลยสุดท้ายเพื่อนเนี่ยเหมือนจะล้มลงแล้วจะล่วงตกลงจากรถ
ก็เลยต้องเอาร่างของเพื่อนนอนลงบนพื้นถนน
ก่อนจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปบอกแม่ของเพื่อนค่ะ
มาคันเดียว สีอะไรรถอะไร สีเขียว
ไม่รู้ว่ามากี่คนแต่รู้ว่าเป็นทีมเขียว

ไปดูว่าเอ๊ะอภิรักษ์เคยมีการคุยอะไรกับใครหรือเปล่า
กลายเป็นคุยจริงค่ะมีการพูดคุยกัน
เป็นลักษณะการข่มขู่ท้าทายกัน

ลักษณะเหมือนบอกว่าฝากยิงไอ้กล้าที
เพื่อนก็ถามกลับมาว่ามันทำไมเหรอ
เดี๋ยวฝนตกหยุดแล้วเนี่ยฝนหยุดตกจะออกไป

นี่ก็เลยอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เขาออกมา
ทีนี้สาเหตุค่ะเพื่อนก็เลยบอกแบบนี้ว่าอาจจะเป็นเรื่องที่คนตายเนี่ย
ตัวนายอภิรักษ์ที่เสียชีวิตนะคะถูกเบี้ยวเงินค่าบุหรี่ไฟฟ้าและพยายามจะมาทวงหรือเปล่า
ทางด้านแม่ของอภิรักษ์ชื่อนางมาลัยรัฐค่ะอายุสี่สิบเก้าปี
แม่บอกว่าก่อนลูกชายเนี่ยจะมาเกิดเรื่องแบบนี้เห็นว่าทะเลาะกับใครก็ไม่รู้
ผ่านทางเฟซบุ๊คซึ่งอันนี้แม่ไม่รู้จริงๆแล้วลูกก็ออกจากบ้านไปจนกระทั่งมาถูกยิงตายค่ะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปเจอกับเพื่อนอีกคนนึงชื่อว่าน้องพีนะคะ
นามสมมุติบอกว่าชนวนเหตุเหรอพี่บอกกับนักข่าวนะมันเริ่มมาอย่างนี้
เดือนที่แล้วกลุ่มคนก่อเหตุเนี่ยผมรู้เขามานั่งเล่นคลุกคลีกับพวกเพื่อนผมด้วยกันเนี่ยห้าคน
แล้วมีการซื้อขายบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็กัญชากันตอนแรกยังจ่ายเงินกันตามปกติ
ตอนหลังขอของไปก่อนบอกเดี๋ยวจะจ่ายทีหลัง หลังๆมาเอ้าเอาของไปเงินไม่จ่าย
แล้วคนที่ท้าทายกันก่อนหน้าจนจะมายิงอภิรักษ์ตายเนี่ยก็คือกลุ่มของคนก่อเหตุ
วันเกิดเหตุผมรู้แค่ว่าอภิรักษ์ไปทวงเงินแล้วท้าทายกันผ่านทางแชทของ เฟซบุ๊ก ค่ะ
น้องเขาซื้อของแล้วเอาของไปก่อนไม่ยอมจ่ายตังค์ครับ แล้วก็ เพื่อนผมได้ทักไปทวง
ทีนี้น้องเขาบอกน่าจะไม่มีให้แล้วก็เกิดเป็นทะเลาะกันครับ
ใช่ครับ เป็นคนที่ทักด่ากันในแชท
แล้วก็มาตัวชวนออกไปข้างนอกนะ ท้าออกมาเคลียร์ข้างนอก ใช่ครับท้ากัน
ที่ตำรวจทราบมาเพราะอะไรเพราะเขาไปติดต่อขอมอบตัวแล้ว
ไปพร้อมอาวุธปืนด้วยค่ะบอกว่าแบบนี้
คือเขาสารภาพว่าเขามีปัญหาเนี่ยกับเพื่อนนะ
ผู้ตายมีปัญหากับเพื่อนของเขาแล้วก็เลยใช้อาวุธปืนกัน
คือเขามาช่วยเพื่อนเท่านั้นเองก็ไม่ได้คิดว่าจะยิงจนตายนะคะ
ก่อนเกิดเหตุเล่าว่าตัวนายอภิรักษ์เนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มา
ไปยิงปืนใส่บ้านรุ่นพี่ของเขาก่อน
ตอนนั้นเขาอยู่ใกล้แถวนั้นออกมายืนอยู่
แล้วก็เลยบอกว่าเห็นมอเตอร์ไซค์ของคนตายขี่ผ่านมา
ก็เลยตัดสินใจเอาอาวุธปืนยิงใส่นายอภิรักษ์หนึ่งนัด

แล้วก็ไม่ได้หนีไปไหนแล้วก็มามอบตัว
ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนา
แล้วก็เรื่องของพรบออาวุธปืนด้วยนะคะ